มึงกูเข้าไงอะ ติดตั้งแต่
แต่ละคน กูทำไง แล้วไปไงตอนนี้
ทั้งนั้นอะ
ลำบากอะถ้าเข้าทางเนี้ย อะไร
อะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตกูนี่นะแลดูลำบาก
โอ้ย
ตาย ขาข้างนี้เข้าไม่ได้

ชีวิตกูต้องมีคอนเทนต์ทุกวันเลยนี่ไม่ได้ตั้งใจนะเพราะที่จอดรถเนี่ย
กูไม่ได้เป็นคนจอด มึงเหนื่อยเหรอ เหนื่อยที เดินทางทีนึงน่ะ

แล้วอึดอัด ถ้าไม่ได้ดูอึดอัดปะดู
ปกติ มึงกูเข้าไงอะ ติดตั้งแต่ มึงเดินหน้ารถไปนะโอ้โหตัวแต่ละคน กูทำไง

ไม่แล้วมันไปได้เหรอทางนั้นอะ ลำบาก มึงมาดูอะลำบากอะถ้าเข้าทางเนี้ย อะไร
เยอะ ผม แล้วรถเขา ชีวิตกูนี่นะ
เนี่ยกูไม่ได้เป็นคนจอด มึงเหนื่อยเหรอ เหนื่อยที เดินทางทีนึงน่ะ
กูบอกแล้วอย่าอ้วน มันขับรถ ลำบากทั้งกูกับมึงนี่แหละ หมายถึงใคร
สัตว์ แล้วไม่มีเพื่อนคบด้วยนะ แล้วก็ไปไหนกันสองคนแล้วอึดอัด ก็ไม่ดูลำบากปะ
ก็ไม่ได้ดูอึดอัดปะดูปกติ แขนแขนเกิน รถมันแคบ
รถมึงแคบปะเกิล กูกูก็ต้องแต่ แล้วยังต้องมาเบียดขับ
รถทับแขนเบียดกับมึงอีก ดีแล้วที่นั่งหน้าสองคนอะคัน
เพราะอะไร แอม ปิดหมดเลย แอร์ไม่ถึง